ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะสองคนร้ายค่ะ
ฉกทองไปมูลค่ากว่าเจ็ดหมื่นบาท

ภาพกล้องวงจรปิดนะคะจับภาพหญิงแต่งกายมุสลิมนะคะคน

ก่อนที่จะเดินตามเข้าไปในร้านทองเช่นเดียวกันแบบนี้

ชายที่ตามเข้าไปในร้านทอง
ก็วิ่งค่ะวิ่งแล้วก็ถือทองออกมาจากร้านแบบนี้
แล้วก็หลบหนีไป
ไปเลยคุณหลังเกิดเหตุตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบที่ห้างทองฤทธิ์วาน
อยู่ที่ถนนเพชรเกษมสาย สี่สิบสอง เขตเทศบาลตำบลต้นไทรนะคะ

พบกับเจ้าของร้านแล้วก็พนักงานขายอีกสามคน
กำลังอยู่ในอาการที่ค่อนข้างตกอกตกใจมาก
จากการสอบถามนะคะนางสาวสากิระลอมา
เป็นพนักงานร้านทองค่ะเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนนั้นนะมีลูกค้าประมาณหกคนเนี่ย
กำลังเลือกทองอยู่ในร้านใช่ไหม แล้วก็มีหญิงชายมุสลิมคู่หนึ่ง ครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเลยมากันแบบนี้
จากนั้นก็เข้ามาจอดรถโดยที่จอดเลยหน้าร้านออกไป
จอดเหลื่อมไปทางหน้าร้านนิดหนึ่งเนี่ยนะคะ
แล้วก็เดินเข้าไปในร้านทำทีว่ามาขอดูทองเส้นนั้นเส้นนี้เดี๋ยวจะซื้อ
ทำทีเหมือนมาเป็นลูกค้าจะซื้อนี่แหละค่ะ
แต่หญิงคนดังกล่าวบอกว่า เงินไม่พอ เดี๋ยวออกไปกดเงินก่อนว่า อืม
แล้วก็เดินออกจากร้านไปครับส่วนผู้ชายที่มาด้วยกัน
ขอดูทองทั้งหมดเนี่ยสามเส้น
แล้วก็ทำทีว่าเออเส้นไหนดีจะเลือกลายนั้นลายนี้เป็นยังไง
ตัดสินใจอยู่สักพักหนึ่งวิ่งไปที่รถมอเตอร์ไซค์
แล้วหลบหนีไปเลยแบบที่เห็นนะคะ ครับ
จังหวะแบบ แวบเดียวเท่านั้นคุณฉกทองไปเลย
สีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
ส่วนความเสียหายเบื้องต้นทางร้านเนี่ยแจ้งว่าเป็นทองสามเส้น
มูลค่าก็ประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท

ใช่ค่ะเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ด้านพันธุ์ตำรวจตรีรัฐวิทย์เคยิหวานะคะสารวัตรใหญ่สภ.ปลุกาสามะ
ท่านก็เปิดเผยบอกว่า ได้ทำการเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ที่ร้านแล้วนะคะ
รวมทั้งบริเวณริมถนนด้วยเพื่อที่จะตรวจสอบดูว่า
คนร้ายนี่เป็นใครมาจากไหน
แล้วเดี๋ยวจะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
แต่ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำงานรวดเร็วอยู่แล้วคุณผู้ชม
อีกไม่นานได้ตัวคนร้ายแน่นอน ไม่รอด
ขโมยขโจรมันเยอะจริงก็ต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ